ทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็ได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมอาเซียนสหภาพยุโรป
ด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ
โดยมีผู้แทนระดับสูงจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
รวมทั้งสหภาพยุโรปตลอดจนบุคคลทั่วไปค่ะ
เข้าร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ประสบการณ์กัน
เพื่อจะผลักดันวาระสำคัญด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ

กระทรวงการต่างประเทศได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมอาเซียนสหภาพยุโรป
ด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน

ถือเป็นความร่วมมือระหว่างอาเซียนและประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป
ได้รับการสนับสนุนจากเลขาธิการอาเซียน
วาระการประชุมที่สำคัญคือประเด็นการพัฒนาที่ยั่งยืน
โดยยึดแนวคิดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
นอกจากนี้ยังได้มีการหารือเกี่ยวกับประเด็นความท้าทายสำคัญ
ได้แก่ความเท่าเทียมกันทางเพศ
และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ

เป็นวาระการประชุมในหัวข้ออื่นได้ในอนาคต
ขณะเดียวกันการประชุมในครั้งนี้ยังถือเป็นโอกาส
ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
ระหว่างประเทศไทยกับประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปอีกด้วย
ไม่เพียงแต่ว่าเขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
แล้วแล้วมีประสบการณ์ในเรื่องนี้โดยตัวเองอยู่แล้ว
แต่เขาก็รู้ว่าในที่สุดแล้ว
เรื่องของการพัฒนาเนี่ยมันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่นะที่ใดที่หนึ่ง
มันก็ต้องพัฒนาต่อไปประเทศพัฒนาแล้วก็ต้องพัฒนาไปเรื่อย
แต่ขณะเดียวกันเขาก็ ช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนาในที่ต่างๆมาตลอด
การประชุมอาเซียนสหภาพยุโรปในครั้งนี้

ที่ผู้เข้าร่วมได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
และเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างอาเซียนและสหภาพยุโรป
ตลอดจนเป็นการเปิดโอกาสให้สหภาพยุโรป
เข้ามาเป็นหุ้นส่วนของไทยและอาเซียน
เพื่อผนึกกำลังขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน
เพื่อผลักดันเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ
ให้มีผลเป็นรูปธรรมต่อไป